ไปล่องเรือได้นะคะ
พาไปรู้จักกับอาชีพของคนจับกุ้ง
จะมีกุ้งอะไรบ้างเยอะแยะมากมายขนาดไหน

ที่นี่คือลุ่มน้ำบางปะกง
ลุ่มน้ำที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนสองฝากฝั่งไว้ได้ค่ะ
ถึงจะมีผืนป่าไม่หนาแน่นเหมือนในอดีต
แต่ความอุดมสมบูรณ์เพียงเท่านี้
ก็ช่วยให้มีอาชีพประมงพื้นบ้าน
อย่างอาชีพคนจับกุ้งอยู่ค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เกาะลัดอำเภอคลองเขื่อน
จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ดูค่ะสภาพอากาศและท้องฟ้ามันช่างเป็นใจ
ให้เราออกไปจับกุ้งกันแล้วเกินแม่
เพราะว่าวันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพคนจับกุ้งที่อยู่คู่กับลุ่มน้ำบางปะกงมาอย่างยาวนาน
มีนัดค่ะวันนี้บอกเลยไม่ต้องนัดกับคุณลุงคนหนึ่งเดี๋ยวลงเรือแล้วไปหาคุณลุงไปจับกุ้งกันไป
สวัสดีค่ะคุณป้าจับอะไรจับปลาเหรอ?
กุ้งตะเข็บ กุ้งตะเข็บเป็นยังไงอะ ขอดูหน่อยได้ไหมอะ แบบนี้แบบนี้อ๋อได้เยอะไหมคะวันนี้อุ้ยดูนี่ เต็มเลยอะ
อย่างนี้ขายยังไงคะคุณป้า
เอาอ๋อเหรออ๋ออย่างนี้เอาไปทำกุ้งแห้งเหรอนี่ เอาไปทำกุ้งแห้งค่ะ

น้ำบางปะตรงน้ำคงขึ้นลงตอนนี้น้ำขึ้นน้ำลงค่ะคุณลุง

กำลังจะขึ้นแล้วเรากำลังจะลงแล้วค่ะ
สวัสดีนะคะลุงตึง ลุงตึงทำอาชีพคนจับกุ้งมากี่ปีแล้วคะ

นุ่ม อุ้ยตอนนี้ก็ยังหนุ่ม ตั้งแต่หนุ่มๆ

ทั้งปีนะครับมันจะมีช่วงไอ้หน้าน้ำเนี่ยน้

ผู้ใหญ่ก็ตกชำนาญก็ผู้ใหญ่เมธีครับปัญญาเลิศจะตกเก่งมากเลยครับในเกาะนี่แหละ ผมทำมาประมาณ

แต่ใช่ว่าจะออกไปตกกุ้งตอนไหนก็ได้นะคะ

เขาดูเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงเป็นหลักด้วยค่ะ

เราสังเกตช่วงฝนขึ้นเนี่ยกุ้งมันจะกินดี

พอกุ้งมันจะมาแบบมาอยู่เป็นแหล่งนะครับ
กุ้งไปอาศัยอยู่ตามตอตามหินอะไรอย่างนี้ครับ

คือเราไม่ต้องไปอยู่แบบได้อำนาจใครอย่างนี้ครับ
คือเราออกหากินเราไปอยู่กับธรรมชาติสบายครับ
เมื่อยเราก็กลับบ้านนอน หกเจ็ด ชั่วโมงครับ

ที่ทำให้ลุ่มน้ำบางปะกงมีสีสันมากเลยค่ะ
ช่วงเวลาตกกุ้งก็เป็นอีกช่วงเวลาสนุก
เรือที่แล่นผ่านก็ต่างแวะทักทายซึ่งกันและกัน
คือเราจะไปตกกันกับเขาก็คือไปทิ้งสองลำสามลำคือเป็นเพื่อนกันนะครับ

ฮากันไปครับสนุกหนานครับแต่ได้ตังค์ด้วย
ที่นี่เขามีวิธีการจับกุ้งหลากหลายแบบ
ใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็จับแบบนั้นแหละค่ะ
สุ่มกุ้งหากุ้งเมตาลกับไม้ทำหลักแล้วก็สุ่ม
เป็นตังค์มาได้หลายบาทดีเหมือนกัน

ไหนว่างก็ออกมาวันไหนไม่ว่างทำสวน
เมื่อกี้เราออกเรือไปไปดูบริเวณที่เขาออกไปหากุ้งใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราจะมาดูกุ้งที่เขาตกได้ที่เขาจับได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมเลยว่ากุ้งที่นี่เขาสดขนาดไหน

สดขนาดที่ว่าเพิ่งจับมาเมื่อเช้านี้เองค่ะ
นี่คือกุ้งที่ชาวบ้านจับมาได้นี่
ตัวใหญ่มาก
มาแล้วกุ้งเผาสดจ้า
น้ำลายไหลคุณลุงมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมคะ?

โอ้โหต้องบอกว่ากุ้งที่นี่สดจริงนะคะ
ลุงบอกว่าถ้าจะให้สดกว่านี้ก็ต้องลงไปกินในน้ำแล้วค่ะ
แต่ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะ
ที่เขาอาศัยอยู่ริมรุ่มแม่น้ำบางประกงแบบนี้นะคะ
วันนี้ใบตองก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาชีพของคนจับกุ้ง
ที่อยู่คู่ที่นี่มาอย่างยาวนาน
รับรองว่าน่าจะได้ไอเดียกันไปมากมาย
แล้วก็ขอบคุณคุณลุงตึงด้วยนะคะสำหรับกุ้ง

แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย โอ้โหเอาเอาเอา
ดูเหมือนง่ายเดี๋ยวคุณเป็นอะไร
เวลากินกุ้งมันจะดีด อ๋อมันจะดีด
ถามคำดิตกกุ้งยากไหม

แล้วตกกุ้งกับตกปลาไหนบ่อยยากกว่ากัน